อ่าคือช่วงเทศกาลก็ต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าลักวิ่งชิงปล้นก็ยังมีอยู่นะคะ
ร้านทองนี่โดนปล้นโดนชิงทรัพย์กันถี่ๆเลยคุณผู้ชมค่ะที่ปราจีนบุรีกับระยองที่เกิดไปสดๆร้อนๆเนี่ย
ตำรวจบอกรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะกำลังเร่งไล่ล่าอยู่ไม่ปล่อยแน่นอนนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ปราจินบุรีค่ะคนร้ายเนี่ยใช้จังหวะเนี่ย
อันนี้ก้อนหินนะไปคนเดียวแล้วเอาก้อนหินไปทุบกระจกกวาดทองเข้าไปนะคะ
คนร้ายเอาทองไปได้ ยี่สิบเอ็ด เส้นทองรูปภัณฑ์นะคะ น้ำหนักรวมเกือบ ยี่สิบ บาท
สูญเงินไปเกือบหกแสนบาทเนี่ยค่ะดูดูดูพฤติกรรมคนร้ายนะคะ
เคาน์เตอร์ไปทุบกระจกแล้วก็กวาดทองไปเลย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทางถนนสาย๓๐
เนี่ยค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง
ไปคุยกับพนักงานร้านยังตกใจอยู่เลยนะคะ

ก็น่าจะเป็นเสียงก้อนหินที่เขาฟังเข้ามาเขาก็คงจะเข้าใจว่าร้านเรามีกระจก
เขาก็เลยเตรียมการหนูว่าเขาเตรียมการมาอย่างดีเลยอะค่ะ
เพราะว่าเขาเตรียมเม็ดหินมาด้วยก้อนหินมาด้วยค่ะ
มาถึงก็เหมือนแบบไม่ได้เดินมาดูลาดเราก่อนนะคะ
เพราะว่าเดินมาจาก ซ้ายมือค่ะของห้างแล้วเดินเข้ามาแล้วก็ปั้งเลย
แล้วก็กระโดด ขึ้นตู้แล้วก็ กระชาก
ไปเลยค่ะแล้วก็ล้มอยู่หน้าร้านแล้วก็วิ่งไปต่อ
การมาอย่างดีค่ะไม่ต้องดูลาดเหลาเลยมาถึงพุ่งมาทุบเลย นะคะ ครับ
เนี่ยค่ะส่วนที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองอีกคดีหนึ่งค่ะ
อันนี้คนร้ายก็ไปคนเดียวเหมือนกันปล้นร้านทองเอ่อไปชิงทรัพย์ที่ร้านทองแม่จรินสี่นะคะ
ปากซอยเนินกระปรอกที่ถนนสุขุมวิทย์ได้ทองไปหนึ่งบาทนะคะ
ได้ทองหนึ่งบาทไปสี่เส้นเงินสดอีกหนึ่งหมื่นห้าพันนะคะ
เนี่ยค่ะดูพฤติกรรมตอนคนร้ายเข้ามานะคะ
ชักปืนสั้นออกมาแล้วโยนถุงผ้าบอกพนักงานเอาเงินใส่ถุงไม่งั้นเดี๋ยวยิงนะคะ
พนักงานก็หยิบเงินแล้วก็ทองใส่ถุงไปให้
คนร้ายก็วิ่งออกไปจากร้านแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านฉาง
เนี่ยค่ะพฤติการคนร้ายขนาดมีลูกกรงกั้นอยู่นะคะ
ตำรวจแกะรอยจนรู้แล้วนะคะอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ
คนร้ายเนี่ยถอดเสื้อคลุมและหมวกกันน็อกทิ้งเอาไว้ข้างกองขยะ

แล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายจอดทิ้งเอาไว้ที่บ้านหลังหนึ่งที่นิคมพัฒนาด้วย
แล้วก็หนีไปก็พอจะทราบแล้วค่ะว่าเป็นใครนะคะ
ซึ่งหลบหนีไปกบดานอยู่ในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจเขาประสานกันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ